ข่าวนี้ใช้วิจารณญาณเลยครับพาไปดูพิธีกรรมของสำนักอาจารย์ขุนกวีศรีสยาม
เห็นบอกว่าลูกศิษย์บางคนของขึ้นนะ อ่า ฝากกรุงเทพด้วยนะ กรุงเทพโอเค กับใครยังไม่รู้เลย กรุงเทพ มหานคร
เหมาะสมไม่เหมาะสมแล้วแต่มุมมองคุณผู้ชมแล้วกันฮะ
เป็นพิธีกรรมตามความเชื่อนะครับที่ลูกศิษย์ของอาจารย์ขุนกวีศรีสยาม
รวมตัวมารับของมงคลนั่นก็คือฝ่าตีนฝ่าเท้าของอาจารย์ขุนกวีนั่นแหละ
ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้เห็นได้ว่ากำลังพูดอวยพรร้องเพลงไปด้วยนะ
สลับกับสวดร่ายมนต์คาถาเพื่อความเป็นมงคลครับ
ก็ประทับฝ่าเท้าไปคนละทีคนละทีแบบนี้ฮะโอ้บางคนก็โดนกระแทกไปเหมือนกัน
แต่ระหว่างที่กำลังประทับฝ่าเท้าอยู่นั้นคุณผู้ชม มีลูกศิษย์ชายคนนึงนี่นี่นี่นี่
กรีดร้องเลยครับอาการเหมือนคนของขึ้น นี่มันท่าอะไรเนี่ยเหมือนลิงเหมือนหนุมานหรือเปล่า
ฮนุมานแผลงฤทธิ์ครับสักพักหนึ่งกลับมาเป็นปกติครับ
ระบุแคปชั่นว่าอาจารย์ขุนกวีศรีสยามให้พรลูกศิษย์ด้วยเท้าครับ
ตามความเชื่อนะฮะ ความเชื่อครับความเชื่อ